มันผิดปกติไงล่ะเปิดแผ่นแรกรู้เลยสำนวนนี้มันผิดปกติหรือ
หรือทำหน้าที่โดยปกติชอบธรรมต้องทำการสอบสวนโดยไม่ชักช้า
พนักงานสอบสวนต้องรวบรวมหลักฐานทุกชนิดเท่าที่กระทำได้รวบรวมหรือเปล่า
นี่มันเสร็จสิ้นแล้วไงแต่เสร็จสิ้นแบบยังไงมีข้อสงสัย
ถึงเสียใจเศร้าใจไหมล่ะตั้งข้อหาเมาแล้วขับแต่ไปสอบไปสอบมากลายเป็นเมาหลังขับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะนอกเหนือจากข้อสงสัยในกระบวนการยุติธรรมของคดีนี้ว่าเกิดจากความล่าช้าได้อย่างไร
เพราะว่าข้อกล่าวหามากแล้วก็เป็นคดีใหญ่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วเนี่ยนะคะ
สิ่งที่ตามมาคือคำให้สัมภาษณ์ของท่านสานิทนี่แหละค่ะ
แล้ววันนี้เราก็ติดต่อท่านนะคะแต่ว่าจากคำให้สัมภาษณ์วันนี้ของท่านเองเนี่ย
ก็บอกว่าไม่อยากจะพูดเรื่องนี้แล้วเพราะว่าพูดเรื่องนี้มามากแล้ว
แต่ไอ้วลีที่บอกว่าเมาหลังขับเนี่ยทำให้หลายคนตั้งคำถามว่ามันมีด้วยหรือทั้งทางกฎหมายนะคะ
แล้วสองก็คือว่าที่ท่านพูดแบบนี้ท่านหมายความว่าอย่างไร
แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะนักข่าวไปถามถามว่าตกลงตั้งคณะกรรมการสอบสวนหรือยังล่ะ
พนักงานสอบสวนที่ทำคดีเหล่านี้เนี่ยนะคะ จะคนอาจจะรู้สึกเอ๊ะขาดตกบกพร่องหรือเปล่านะคะ
ท่านก็บอกว่าถ้าใครยังอยู่บชนยังอยู่นครบานก็นครบานสอบ
ถ้าใครอยู่นอกเหนืออำนาจนครบานก็เป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แต่กลับมาเมาหลังขับก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะความล่าช้ากับเมาหลังขับที่ว่านี้เนี่ยมาได้อย่างไร
สองท่านคุยกันกับดิฉันนะคะจริงแล้วต้องเป็นพี่ชายนะคะ
ต้องเป็นพี่ชายของดาบตำรวจวิเชียนแต่เพราะเอิญว่าพี่ชายอยู่ต่างจังหวัด
ก็จะเป็นพี่สะพ้ายที่ตลอดสัปดาห์เป็นผู้ให้ให้คำสัมภาษณ์นะคะ
คนที่จะมาคุยกับเราวันนี้ก็เช่นเดียวกันคุณนัทธนันกลั่นประเสริฐนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะรองอธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญา
เป๊ะไหมคะคดีอาญานะคะรองปรเมฆอินทรชุมนุมสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ เอาอาจารย์ณัฐนันท์ก่อนค่ะเรียกอาจารย์เพราะก็เป็นอาจารย์นะคะ
อาจารย์ให้สัมภาษณ์ตลอดเลยนะคะว่าจริงแล้วก็รู้สึกแล้วก็ครอบครัวเนี่ยตามข่าวมาตลอด
ใช่ไหมคะอาจารย์รู้สึกว่าคดีหายไปขั้นตอนไหนคะ
หายไปตั้งแต่หลังจากที่เขามาเยียวยาให้ไปแล้วค่ะ นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะอ่าติดตามข่าว อืม
ข่าวก็จะบอกว่านัดให้น้องบอสนะ คะไปขึ้นศาลนะ ไปพบ นะไปพบอัยการอะไรก็แล้วแต่ อืม อืม อืม
แต่ก็จะอ่านเจกว่าน้องบอสไม่สบายบ้าง นะไปต่างประเทศบ้าง อืม ค่ะ
มันก็จะเป็นอย่างนี้มาตลอดเลยค่ะเหมือนกับขอยื้อคดีไว้เลื่อนคดีไว้ตลอดเวลาค่ะค่ะ
คือนี่คือความรู้สึกในฐานะของคนที่ตามคดีเนื่องจากเป็นถือว่าเป็นคนในครอบครัวได้แหละนะคะ
แต่ทีนี้อีกแบบหนึ่งเมื่อสักครู่นี้อาจารย์พูดมาว่าแต่ว่าขั้นตอนที่มันมาขนานกันก็คือการเยียวยา
ไม่ใช่ว่าครอบครัวเขาไม่เยียวยาเรานะ อ่า เขาเยียวยาให้ค่ะ
เขาเยียวยาให้ทีนี้มีการติดต่อกันหลังจากที่กระบวนการเยียวยาจบไหมคะ
ครั้งสุดท้ายที่ติดต่อกับครอบครัวเมื่อไหร่เอางี้
ถ้ากับอ่าสามีดิฉันคือพี่ชายคุณอ่าผู้ เสียอ่าดาบวิเชียร กันประเสริฐเนี่ย ดาบ
ก็จะหลังจากงานนั้นประมาณสักสามเดือนเขาติดต่อไปโดยทนายของเขาโทรไปถามว่า
ดาบวิเชียร แก่นประเสริฐเนี่ยเรียนจบที่ไหนบ้าง นะ อืม
แล้วเขาจะไปทำบุญที่โรงเรียน อ่าส่วนตัวสามีหรือว่าพี่ชายของดาบวิเชียรเนี่ย อืม
ก็ตอบไปว่าจบที่ชุมพรค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ ไม่ได้ คุยกันอะไรอีกเลยอืม
ค่ะตอนตอนที่มีการเยียวยากันเนี่ยนะคะมีการพูดระหว่างครอบครัวต่อครอบครัว
ทั้งผู้ที่ถูกกล่าวหาแล้วก็ผู้ที่ เสียชีวิตหรือยังคะ

เราไม่ได้คุยกันเลยตั้งแต่งานศพเพียงแต่ ครอบครัวของอยู่วิทยาพูดเพียงว่า
เดี๋ยวหลังจากงานศพแล้วเราค่อยคุยกัน นะ ค่ะค่ะ
เราก็ไม่ได้คุยกันเลยมาคุยอีกทีก็คือส่งทนายมาเลย
ส่งทนายมาที่สน นะคะแต่ก็มีตำรวจหลายท่านที่อยู่นั้นด้วย อืม
แต่ดิฉันก็จำไม่ได้ว่าเป็นใครบ้างในขณะนั้น
อาจารย์นัทธนันตั้งแต่ที่มีการตกลงเรื่องของการเยียวยาชดเชยกันเนี่ยนะคะ
อาจารย์ได้ไปตามคดีที่สอนอไหมไม่เคยเลยค่ะ
อ้าวทำไมอาจารย์ไม่ไปตามอะคะ ไม่ตามค่ะเพราะว่า เราเป็นใครคะ
เราไม่ได้เป็นบุตรนะคะไม่ได้เป็น
คือไม่ได้เป็นคนในครอบครัวคือชั้นแรกของดาบวิเชียนใช่ไหม
ไม่ใช่ภรรยาไม่ใช่พ่อแม่ในเมื่อวันนั้นเขาบอกแล้วว่า
การให้เยียวยาก็คือเหมือนกับ ถ้าเราอยากได้มากกว่านี้หรืออะไรนี้
เราต้องไปฟ้องร้องเอาเอง ทนาย เขาใครบอกคะ
ทนายของ อ๋อ ทนายของเขาอะค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ทนายของครอบครัวอยู่วิทยา อ๋อคือคุยตกลงกันอย่างเงี้ยเหรอคะ
ตกลงกันอย่างนี้แหละในสอนอเลยค่ะ
แล้วก็ถามว่าเอาแล้วจะให้เราเยียวยาให้เราเรียกร้องเท่าไหร่
เราก็ไม่รู้จะเรียกร้องเท่าไหร่เพราะว่าชีวิตของน้องเรา
เราไม่สามารถที่จะประเมินเป็นราคา
ออกมาเป็นตัวเลขได้นะคะแต่พี่ชายในเมื่อตายไปแล้ว
นะคะ เราก็ต้องเรียกร้องตรงนั้น ค่ะ
เราพี่ชายเขาก็เลยเรียกร้องไปแปดล้าน อ่า
โดยคำนวณจากวันที่ ดาบวิเชียร ทำงานตอนนั้นจนถึงเกษียณอายุ
อ่า ว่าเป็นเงินเท่าไหร่ โดยเอาเงินเดือนสุดท้ายของการรับราชการวันที่เสียชีวิตในเดือนนั้น
ค่ะ นะคะเอามาคำนวณแล้วก็ตีมาเป็นเงินแปดล้านบาท นะแต่เราก็ยื่นเข้าไปแปดล้าน ค่ะ
เขาบอกว่าเขาให้ได้แค่สองล้านทนายของเขาพูดออกมาเลย
อ่าถ้าคุณอยากได้มากกว่านี้คุณไปฟ้องเอาถ้าฟ้องคุณก็เรียกได้ไม่เกินหลักแสน
อันนี้จำแม่นเลย ไม่เกินหลักแสน นะคะ แล้ว สุดท้ายจบกันตรงไหนคะ
ก็จบว่าโอ้โหชีวิตของคนเรา จะตีมูลค่าได้เพียงแค่สองล้านบาทเหรอคะ
อ่าถ้ากลับไปเป็นครอบครัวของคุณบ้าง คุณจะมีความรู้สึกยังไง
ที่ชีวิตคนทั้งคนตีอยู่ได้แค่สองล้านบาท อาจารย์ธนันพูดไปแบบนี้
พูดอย่างนี้เลยค่ะกับทนายของเขาเลย
งั้นถ้าสองล้านบาทเราขอชีวิตของน้องเราคืนมา แล้วจบกันที่ไหนคะ
ก็จบกันที่เขาบอกว่านั้นนั้นพี่จะเท่าไหร่นั้นก็ดิฉันก็เลยบอกว่า
นั่นขอสามล้าน เพราะว่าถ้าต้องการมากกว่านี้ คุณไปฟ้องเอา อ่า อ่า
ฟ้องอย่างมากก็ได้ไม่เกินหลักแสน อืม
เขาพูดอย่างนี้ก็บอกงั้นคุณไปฟ้องเอา ถ้าบอกไปฟ้องเอา
นั้นคุณจะเรียกบอกเรียกสามล้านสามล้านบอกว่าเดี๋ยวขอ
อนุญาตไปคุยกับเจ้านายก่อนเขา ก็ลุกขึ้นจากโต๊ะตรงนั้นออกไปแป๊บหนึ่ง อ่า
ก็เข้ามาว่าเจ้านายอนุญาตให้สามล้าน แล้วหลังจากนั้นพี่ชายทุกคนก็ ค่ะ
อ้าวสามล้านก็สามล้านเพราะถ้าเราไปวิ่งเต้นหรือไปอ่า
ไปดำเนินคดีเราไม่รู้ว่าคดีเราเนี่ยจะไปสิ้นสุดตรงไหน
เราต้องเสียเงินอีกเท่าไหร่เราไม่ทราบ แล้วแล้วข้อตกลงหลังจากที่ได้รับ
จำนวนเงินเยียวยาแล้วเนี่ยมีข้อตกลงว่าเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับคดี
ไม่เอาเรื่องเอาราวเหรอคะ เขามีเอกสารมาให้ เซ็นว่า
ถือว่าเราได้รับการเยียวยาแล้วเราจะไม่มีการฟ้องอะไรกันในลักษณะอย่างนี้
ในเอกสาร ซึ่งอาจารย์ก็เซ็น ค่ะ เซ็นพี่เขาเซ็นค่ะ
พี่ชาย เซ็น ทีนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ ดิฉันไม่ได้เซ็น ค่ะ
แล้วจากนั้นเนี่ยก็คือตามจากข่าว ตามจากข่าวเป็นหลัก ค่ะ
แล้วเมื่อสักครู่นี้ฉันถามว่าทำไมไม่ไปตามที่สอนอ
แล้วเราเป็นใครทีนี้มาที่ ท่านรองปรเมฆค่ะเอาเอาเบื้องต้นก่อน
คือจริงแล้วต่อให้รับจำนวนเงินไปแล้ว
แล้วก็มีข้อตกลงมีการเซ็นลายเซ็นกันแล้วเนี่ยนะคะ
ว่าจะไม่เรื่องเอาราวกันเนี่ยแต่ว่าคดีนี้เนี่ยยอมกันไม่ได้
ที่ไม่เอาเรื่องเอาราว ไม่เอาเรื่องเอาราวในทางแพ่ง อ่า อ่า
ค่าเสียหายในทางแพ่งแต่คดีอาญาเนี่ยคดีนี้
ไม่ใช่เป็นความผิดต่อส่วนตัว เมื่อไม่ใช่เป็นความผิดต่อส่วนตัว ค่ะ
ไม่ต้องมีการยอมความอยู่แล้วแต่ว่าในเงื่อนไขในบ้านเราเนี่ย
ในในในกระบวนการยุติธรรมถ้าผู้เสียหายชดใช้ค่าเสียหาย
ได้รับการชดใช้ค่าเสียหายจนเป็นที่พอใจก็จะเป็นเหตุหนึ่งที่ศาลอาจจะลดโทษ
หรือรอการลงโทษ อืมแต่นั่นคืออยู่กับดุลพินิจศาลดุลพินิจของศาล
แต่มันมีเหตุปัจจัยหลายอย่างผมยกตัวอย่างให้ฟังสักเรื่องสั้นนะครับ
จำคุณสอนรามได้ไหม ขับรถชน ก็ไปบำเพ็ญกุศลไปบำเพ็ญแล้วก็ใช้ให้ อืม อืม
คุณสอนรามก็ได้รับการรอการลงโทษเพราะไม่ได้หนีไปไหน อืม
คือคืออันนี้เป็นเงื่อนไขหนึ่งที่ศาลจะดูแต่บางคนติดแค่ปีสองปีศาลไม่รอก็ได้
อันนี้เป็นเรื่องของดุลพินิษฐศาล ขึ้นอยู่ที่ศาล อยู่ที่แต่ทีนี้ตอนนี้ที่มันเป็นข่าวอยู่เนี่ยนะคะ
มันอยู่ในชั้นทั้งพนักงานสอบสวนด้วยแล้วก็ส่งต่อพนักงานอายการ
เอางี้ค่ะขอไล่เรียงขอใช้เวลาหน่อยนะคะ เดี๋ยวจบประเด็นค่าเสียหายกันนะ
ค่าเสียหายทางแพ่งจบไปแล้ว กลับมาอาญา มาอาญาตก
ลงแล้วเนี่ยนะคะกี่ข้อหาแล้วตอนนี้มีทั้งบอกว่าหมดอายุความ
มีทั้งบอกว่ากลับไปทำสำนวนใหม่มีทั้งบอกว่ายังฟ้องได้อยู่
คือสรุปแล้วข้อหาอะไรยัง ไงบ้างคะ จริง ลำดับเนี่ยเท่าที่ดูนะครับ
ถ้าที่ดูมันเคยผ่านตาไม่ใช่เป็นสำนวนของผมโดยตรงนะ
แต่เคยมีเห็นการร้องขอความเป็นธรรมสมัยตอนที่เป็นเลขาผู้บังคับบัญชา
คดีนี้มันจะมีหนึ่งข้อหาขับรถเร็ว
เร็วกว่าที่กฎหมายกำหนด ในในเมืองเนี่ยในเมืองก็อยู่ที่ ค่ะ
แปดสิบนี่แหละไม่เกินนี้นะครับ ประการที่สองข้อหาก็คือว่าเอ่อ ค่ะ
อะไรนะเมา ขับรถในขณะเมาสุรา ข้อที่สามก็คือว่า อ่า ค่ะ
เมื่อชนแล้วเนี่ยทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายอันนี้เป็นพรบจราจร
ประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายพ รบจราจรนะครับค่ะ อ่า
แล้วก็ข้อหาอีกพรบจราจรอีกอันหนึ่งก็คือชนและเป็นเหตุไม่หยุดช่วยเหลือและไม่แจ้งเหตุเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตาย อืม
ส่วนข้อหาที่หนักที่สุดคือประมาทเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายตามประมวลกฎหมายอาญา ค่ะ
มีข้อหาหลบหนีด้วยไหมคะ ก็คือไม่แจ้งเหตุไง
คือไม่แจ้งเหตุและหลบหนีไม่ช่วย ค่ะ ถ้าที่ฉันไล่เรียงแบบนี้นะคะ ครับ
ปกติอาญาแล้วเนี่ยถ้ามันมีหลาย ๆ ข้อหา เขาจะยึดเอาข้อหาที่โทษหนักสุด อืมครับ
คือถ้าโทษหนักสุดเนี่ยยังไม่มีปัญหาอะไรก็ถือว่าเอาล่ะยังยึดไว้ได้
ซึ่งโทษหนักสุดคือข้อหาไหนคะ?
ข้อหาประมาทเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งอันนี้ตามข่าวยังไม่มีปัญหาอะไร

ทีนี้ขับรถขณะเมาสุรา
ขับรถขณะเมาสุรานี่ปรากฏว่าสั่งไม่ฟ้อง
พนักงานสอบสวนมีความเห็นควรสั่งไม่ฟ้อง
แล้วอายการเจ้าของสำนวนก็เห็นด้วยว่าสั่งไม่ฟ้อง
เนื่องจากการตรวจ แอลกอฮอล์ในร่างกายเนี่ย
มันห่างจากช่วงระยะเวลาเกิดเหตุเนี่ย
ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ามาตรวจเราห้าโมงเย็น
พอตอนตรวจแล้วเนี่ยมันมีปริมาตรที่เกินหกสิบกว่า
ทีนี้ก็ย้อนกลับไปหลักการทางการแพทย์ถ้าย้อนกลับไป
จนถึงเวลาตอนที่ถ้าท่านยังเมาค้างอยู่นะ
ถ้ายังเมาค้างอยู่นะตรงนั้นมันต้องขึ้นตัวเลขถึงเป็นพันอะ
ถ้าเป็นพันเนี่ยมันต้องน็อกตายก่อน นึกออกไหมฮะ
ทีนี้ตัวนี้เขาก็ให้การว่าเขาเสียใจเขาก็มาดื่มทีหลัง
ถึงมีที่คำที่มาว่าเมาหลังขับ
เอางี้ก่อนนะคะอย่างแรกคือมันมีรายลักษณอักษรกฎหมายฉบับไหน
หรือวิธีปฏิบัติกระบวนการยุติธรรมไหนที่มันมีการใช้คำว่าเมาหลังขับไหมคะ?
ไม่มีไม่มีไม่มี
ในละอักษรไม่มีแต่ความหมายของเมาหลังขับในคดีนี้เนี่ย
คือหมายความว่าจากการพิสูจน์พยานหลักฐาน
ได้ความว่าเชื่อว่าเป็นการเมาภายหลังจากที่เกิดเหตุแล้ว
ทีนี้ท่านพบชนท่านมาใช้คำว่าเมาหลังขับ

แต่ที่จริงท่านกำลังบอกว่าที่ตรวจเนี่ย
มันตรวจแล้วพยานหลักฐานมันยืนยันได้แต่เพียงว่า
เขาน่าจะเมาหลังจากที่ขับรถ
จึงเป็นเหตุให้พนักงานสอบสวนคือตำรวจนะคะ

ไม่พอฟังว่าขณะขับรถนั้นเมา

คือคดีนี้เนี่ยโดน จับตาตั้งแต่เกิดเหตุ อืมใช่
แล้วกว่าที่จะได้ตัวมาแล้วตรวจเนี่ยมันกินเวลายาวยาว
ทีนี้คำถามคือว่าถ้าคนจะสงสัย
เอาล่ะมันอาจจะมีลักษณะในทางในทางเทคนิคที่อธิบายได้อย่างที่ท่านรองบอก
แต่คนสงสัยได้ไหมคะอ้าว โทษนะคะถ้าคิดในแง่ไม่ดีเลยนะคะ คือ ก็ได้ได้ได้ได้

สมมุติว่าสมมุติว่าเขามีการแนะนำว่าให้ให้ไปดื่มหลังจากที่ชนแล้ว
เพื่อกลบเกลื่อนเพื่อกลบเกลื่อนไม่ให้ถึงกันนั้น
แต่จริงสมมุติถ้าชนตอนเช้าแล้วมาตรวจตอนบ่ายจะไม่พบเลยด้วยซ้ำไป

ถ้าเมาตอนเช้านะเมาตอนเช้าแล้วมาเกือบสิบชั่วโมงเนี่ย

แล้วอ้าว แล้วถ้าสมมุติไป ก่อนจะให้ตรวจแล้วดื่มเนี่ยจะเพื่ออะไรอะคะ
ก็เขาอาจจะกลัวว่ามันกลัวจะถึงไง
มีใครรู้บ้างไหมวิชาการทางการแพทย์ว่า
ดื่มตอนนั้นแล้วเมาถึงตอนนี้ไม่มีใครรู้

โทษนะคะอย่าหาว่าดิฉันจะมาศรีถนนชัยเลยนะคะ
ฉันไม่ค่อยรู้กฎหมายแต่ฟังจากที่ท่านรองอธิบายคืออย่างนี้
สมมุติดิฉันขับรถเอางี้ดิฉันเมาขับรถ
แล้วเกิดอุบัติเหตุ ดิฉันกลับบ้าน ครับ ครับ
แล้วก็ตำรวจเนี่ยจะมาเอาตัว ดิฉันลากไปก่อน ฮะ
ดิฉันลากไปก่อนนะคะ ลากไปก่อน โอเค
ถ้าไปถึงแบบหลายชั่วโมงแล้วแล้วให้ตรวจเนี่ย
อาจจะไม่เจอถูกไหมคะ จริงมันก็ไม่ควรจะเจอ
แต่อีกแบบนึงนะแต่อีกแบบนึงคือ
กลัวว่าจะเจอ เข้าใจไหม
กลัวว่าจะเจอก็เลยดื่มเพิ่มเข้าไป
ดิฉันไปดื่มก่อนที่จะเปิดประตูบ้านออกมาให้ตรวจ

ว่าอ้าวก็เนี่ยก่อนให้ตรวจเนี่ยดื่มขนาดนี้
ถ้าสมมุติจะคำนวณไปว่ามันเป็นผลต่อการที่ขับชนมาหลายชั่วโมงนั้นเนี่ย

โดยปกติเนี่ยเราชอบเรียกเขาเป่าใช่ไหมเรียกเขาเป่า
แต่ผมเคยคุยกันแล้วบอกไอ้คดีนี้เนี่ยเราไม่ได้ไม่โทษพนักงานสอบสวน
บางทีมันคิดไม่ถึงหรือมีปัจจัยอื่นผมไม่เกี่ยวนะ
มองในแง่วิชาการมองในแง่วิชาการถ้าพูดในแง่การสอบสวน

พฤติการที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด

เพื่อทำให้คดีแจ่มกระจ่างขึ้น
ผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าวันนี้เกิดอย่างนั้น
ผมเชื่อว่าพนักงานสอบสวนต้องถอยกลับไปดู
คุณขับรถมาจากไหนตักบาทหรือไงอ่า
แต่เช้ามืดเนี่ยอืมถูกไหมอืม
แล้วเชื่อไหมว่าตำรวจเนี่ยจะต้องสอบได้ว่าไอ้เนี่ย
รถคันนี้มันมาจากไหน มันไปดื่ม
ทีนี้ถ้าสอบสอบไปอย่างนั้น

ถ้าสอบไปแล้วเจอว่าไปดื่มจากผับไหนมา
ซึ่งเลิกตีสามตีสี่

เข้าใจค่ะอันนี้จำแจ้งแล้วนะ

ไม่มี แต่ถ้าสมมุติอธิบายว่ามันจะส่งผลต่อการทำสำนวน ครับ

เดี๋ยวขอพักขอพักก่อนนะคะ เพราะว่า

ที่ล่าสุดนี้ที่คนเขาค่อนข้างจะเดือดกันเนี่ยนะคะ
คือว่าขาดอายุความเนี่ยก็คือขับรถเร็ว
แล้วก็ประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย ผู้อื่นเสีย หาย
อันนี้ขาดขาดอายุความ
แต่ที่เมื่อสักครู่นี้รองปรเมฆบอกคือว่า
ข้อหาที่หนักที่สุดที่โทษใหญ่สุดของ อาญา ทำให้คนตายเนี่ย
คือประมาทแล้วทำให้คนตายเนี่ยยังอยู่ยังอยู่
แม้ว่าตำรวจก็พูดแบบนี้นะคะแม้ว่าข้อหานักสุดยังอยู่
แล้วยังกรรมเป็นหลักได้ในการพิสูจน์ความผิดกันเนี่ยนะคะ
แต่คนถามค่ะคุณผู้ชมแล้วทำไมถึงปล่อยให้สองข้อหา

คุณผู้ชมคะที่เพราะฉะนั้นที่ท่านสานิตให้สัมภาษณ์ไว้เนี่ยไม่

แต่อาจจะเป็นการเล่นคำในความหมายมากกว่านะคะ

ถ้าถามว่าทำให้เข้ารักษณะที่ท่านสานิทบอกได้ไหม

กฎหมายบางข้อเพิ่งทราบเนี่ยค่ะ

คือตอนนั้นในฐานะคนที่เป็นเอาล่ะเป็น

คือตอนนั้นมันมีอะไรที่เป็นคำถามสงสัยบ้างไหมคะ

ทำไมไม่เข้าไปจับตั้งแต่ช่วงที่รู้ว่าบ้านนี้สงสัย

จนนักข่าวมาจน

แถมได้ตัวครั้งแรกที่ได้ออกมานั่นคือเป็นพ่อบ้าน

แล้วสัก ไม่กี่ชั่วโมง ต่อไปครับ
ถึงได้รู้ว่าไม่ใช่พ่อบ้านแล้ว
แต่เราก็สงสัยว่าเอ๊ะที่เราวิเคราะห์ข่าว
พ่อบ้านเลยจะขับรถระดับนี้

อาจจะได้ไปสมัครที่บ้านนั้นว่าจะเป็นพ่อบ้านได้ได้ขับรถระดับนี้
อาจารย์ได้คุยกับตำรวจในสอนอท้องที่ไหมคะ?

พ่วงกับที่อาจารย์ประเมฆอธิบายในกรณีเรื่องของเมาหลัง

จริงแล้วมันอาจจะไม่เกิดในกรณีเมาหลังขับก็ได้

แต่ทีนี้มันจะเข้าไปบุกลุกบ้านเขาได้เหรอคะ

ไปเนี่ยท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือแม้แต่ผู้กำกับนะ
ยศเนี่ยในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาถือว่าเป็นพนักงานฝ่าย
มาพบเนี่ยปกติจะเรียกชาวบ้านมาพบเนี่ยต้องส่งหมายไป
ออกหมายเรียกให้มาพบพนักงานสอบสวนเพื่อการสอบสวน

ไปไปถึงที่นั่นแล้วเรียกออกมาได้เลย ต้องขอ ไม่ต้องขอใคร
เรียกมาสอบสวนเนี่ยไม่ต้องขอใคร อืม เอาแต่สมมุตินะคะสมมุติ ว่า
อยู่ดีอ้าวถ้าอย่างนี้ตำแหน่งนั้นจะอยู่จะไปเรียกใครในบ้านใครก็ได้สิคะ
ได้แต่ต้องมีเหตุอันควรสงสัย อ๋อเพราะว่าในทางกลับกัน
ถ้าสมมุติมันไม่มีเหตุอันควรโดนเอง ใช่ไหม คะ โดน ใช่ ใช่คือกฎหมายให้ดุลพินิจ
ดุลพินิจโดยมีองค์ประกอบมีเหตุอันควรสงสัยว่าบุคคลที่อยู่ในนั้นจะเป็นพยาน
สามารถจะให้ข้อเท็จจริงได้เขาก็เรียกออกมาได้
ถ้าไม่ออกมาก็ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานไง คุกสามเดือนไง เข้าใจเข้าใจ
คืออันนี้เราย้อนไปตั้งแต่วันเกิดเหตุนะคะ
ทีนี้อาจารย์ต้องไปให้ปากคำอะไรยังไงไหมคะ
หลังจากที่มีการเซ็นเยียวยาว่าจะไม่เอาเรื่องเอาความกันแล้วด้วยเนี่ย
ไม่เคยเลย ไม่เคยเลยค่ะ เซ็นชดเชยกันนะ
ไม่ได้มีใครเรียกสอบถามอะไรยังไงเลยใช่ไหมคะ
ทีนี้อาจารย์เดี๋ยวขอเวลาเยอะหน่อยเพราะเชื่อว่าอาจารย์อยากจะฟังด้วยนะคะ
นี่ค่ะ คำถามก็คือว่า ในการแถลงของอัยการเองด้วยเนี่ยนะคะ ครับ อืม
บอกว่าฝ่ายทางฝั่งของทางทายาทกระทิงแดงเนี่ยนะคะคือทนายอะ ทนายทำให้ครับ
ร้องขอความเป็นธรรมร้องขอความดิฉันเห็นคำว่าร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยเยอะมากนะคะ

ต้องกลับไปดูมันมาจากไหนร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยเดิมการสอบสวนสมัยก่อนเนี่ยนะ
ผู้ต้องหาจะไปร้องที่ศาลจะไปโวยวายที่ศาลวันหนึ่งถูกตำรวจซ้อมบ้างละ

สมัยนั้นถ้าผมจำไม่ผิดอายการสูงสุดสมัยนั้นน่าจะเป็นอาจารย์คณิตนนคร
ท่านก็บอกว่าเปิดโอกาสคุ้มครองสิทธิ์ชาวบ้านทุกระดับ
ก็เขียนกฎเขียนระเบียบมาให้ร้องขอความเป็นธรรมได้
แล้วให้อายการสอบสวนให้สั่งให้พนักงานสอบสวนสอบสวนให้
มันก็เป็นระเบียบที่ทุกคนถือปฏิบัติมา
โดยปกติก็ครั้งสองครั้งก็จบแล้ว นะแค่นี้
ต่อมาเนี่ยในคดีนี้มันร้องหลายครั้งแต่เวลาร้องก็ร้องทีละประเด็น
หยิบประเด็นนี้มาร้องทีหยิบประเด็นประเด็นนั้นสอบ
ร็จร้องประเด็นใหม่หยิบประเด็นนี้ สามสี่

หลังเนี่ยเขาไม่ให้ ถ้าลำดับ

อายการก็เกือบเก้าเดือน ค่ะ

ไม่มา อาจารย์

ไปต่างประเทศ อยู่ต่างจัง
ป่วย ติด

เข้าใจไหม

นั่นมันยุคโบ

ความหนึ่งปี

บกพร่องได้ไหม?

สวัสดีค่ะ